ไปต่อที่เรื่องของคนรักหมากันหน่อยนะครับ
นะฮะสุนัขพันปั๊กที่ตายไปครบหนึ่งร้อยวัน
ก็มีการเสียเงินทุ่มเงินในการทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน
รวมทั้งทุ่มเงินเป็นล้านทำสุสานให้กับมันด้วยครับ

นะฮะเป็นหมาพันปั๊กจัดขึ้นเมื่อวานนะฮะที่คฤหาสหรูเลยฮะ
ของครอบครัวสมบูรณทรัพย์ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองที่กาญจนบุรี
มีพระอธิการสมศักดิ์อินโทเจ้าอาวาสวัดประชามราชบำรุง
พร้อมกับพระลูกวัดกว่ายี่สิบรูปประทำพิธี
ทุกขั้นตอนก็เหมือนการทำบุญครบร้อยวันให้กับคนตายทั่วไปครับ
ขณะเดียวกันก็มีญาติญาตินะครับ
เพื่อนข้าราชการผู้นำท้องถิ่นไปร่วมงานด้วย
กว่าคนนะฮะเป็นงานใหญ่เหมือนกัน
เสียจูนนะฮะก็คือนายพรพิทักษ์แล้วก็คุณนพัฒนันนะฮะ
เป็นเจ้าของน้องยูโรก็บอกว่าตั้งแต่ยูโรจากไปทำใจไม่ได้เลย

ปีถ้าเกิดเป็นนับเป็นอายุคนมันนานนะ

ตอนนี้ยังคิดถึงทุกวันเลยนะฮะ

เพราะอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ความรักความคิดถึงก็อยู่ในใจ ผมและครอบครัวมาตลอดเวลา
ทุกวันนี้น้องอยู่ในตู้นี้ตั้งแต่วันเสียวันแรกจนถึงวันนี้ก็เก็บรักษากันไว้
บางคนก็หลายหลายคนก็ถามว่าจะฝังวันนี้ไหม ผมเองครอบครัวก็ได้คุยกันก็
เพราะทุกวันนี้เก็บแช่อยู่ในตู้เย็นซึ่งเป็นตู้ไอติมก็เก็บร่างเขาไว้ไม่มีเน่าไม่มีเปื่อย
ทางศาสนาพุทธที่บริเวณสุสานทรงโรมันที่สร้างขึ้นอย่างประณีตสวยงาม
งบประมาณในการก่อสร้างล้านห้าครับ
เอาเป็นอนุสรให้กับเจ้ายูโรของเขา
จากนั้นก็มีการแจกพระผงเนื้อว่านรุ่นแปดรอบ
หลวงปู่แพ่วปวโรด้วยนะครับ
เป็นพระเกจิชื่อดังของวัดประชาราชบำรุง

เอาเงินไปบริจาคช่วยหมาจรจัดไหม

จริงคนก็ไม่ได้ประเสริฐไปกว่าสัตว์อื่นนะ
เราก็มีชีวิตหนึ่งชีวิตเท่ากัน

แต่ว่าปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะเป็นกำลังใจให้